สุดยอด
บ

โลกของเรา

โลกของเรา

จากธนาคารกรุงเทพ
ยาแผนโบราณตราคุณสำริด

ใหม่ ให้เยอะครับ
ทำอืมทำไมวันนี้ต้องจัดเสียงต่ำขนาดนี้

คอบอลห้ามพลาดร่วมสนุกกับไทยรัฐทีวี

ครั้งที่ สี่สิบห้า ถึงขอบสนามนะครับ
แล้วกันเหมือนเขาไม่ได้ เออเอางี้นะคุณผู้ชมครับ เหมือนมดดำอะ

ทีวีได้นะครับโดยการรับบัตรผ่านประตู
ครั้งที่ สี่สิบห้า ถึงขอบสนามนะคุณผู้ชมครับ
สามารถส่งแรงใจเชียร์ช้างศึกไทยได้นะครับ
ในวันที่ สิบสี่ และ สิบหก กรกฎาคมนี้นะครับ
ตั้งแต่เวลาสี่โมงเย็นเป็นต้นไป

เออ ก็ติดตามดูกันได้
ทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองเสียงนั้นเยี่ยม
โอเคแต่ว่า มีอีกหนึ่ง ข่าวเศร้า ในช่วงนี้
วงการบันเทิงนะเป็นอะไรก็ไม่รู้นะ

ติ่งพิมพันธ์นี่ก็ตามมา

แล้วก็มานี่เลยนะแหวนทิติมาราชกุลของยุคล

ร็อกเกอร์สาวนะคะวัยห้าสิบสี่ปีค่ะ
ก็เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลสิริราชอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ก็ด้วยการเป็นโรคมะเร็ง
แต่ว่าด้วยอาการป่วยหนักแล้วก็ไม่รู้สึกตัว
ล่าสุดนักร้องดังแหวนทิติมา
ก็ได้เสียชีวิตลงอย่างสงบในช่วงบ่ายที่ผ่านมา
ค่ะท่ามกลางความเสียใจของครอบครัวแล้วก็บรรดาแฟนเพลงกันเลยทีเดียว
โดยตั้งศพของแหวนทิติมาไว้ที่วัดท่าทองนะคะ
แล้วก็รดน้ำศพในวันที่สิบ

แล้วก็จะตั้งศพสวดพระอภิษฐรรมนะตั้งแต่วันที่สิบจนถึงวันที่สิบสี่

ก่อนที่จะมีพิธีปนกิจศพในวันที่ สิบห้า กรกฎาคม
เดี๋ยวนี้เขาไว้ศพกันน้อยวันเนอะ
ดังนั้นใครที่จะไปเคารพศพก็นะคะสิบถึงสิบสี่

ส่วนคอนเสิร์ตที่กำลังจะจัดเนี่ยเพื่อที่จะช่วยเหลือแหวนทิติมานะ
ซึ่งก็รวบรวมพี่น้องพ้องเพื่อนนะเรามีเรานี่แหละค่ะ
เยอะแยะมากมายเนี่ยที่บริเวณทองหล่อซอยสิบนะฮะ ร้าน ทองหล่อเล่นสด

ก็ในวันที่สิบกรกฎาคมนะฮะก็โดยมีศิลปินนะฮะไม่ว่าจะเป็น ตูนนันทิดานะฮะ
ดาอินโดฟิน ต้ามิสเตอร์ทีมแมวจีรศักดิ์กบวงแท็กซี่ปูเวทแบ็คเฮดนะคะ
แล้วก็พลพลอุหฤทัย ปนัดดาเรืองสิริเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว
อะต้องขอบอกว่ายังจัดอยู่นะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนี่ยนะฮะ ค่ะ
ก็จะมอบให้กับครอบครัวแหวนทิติมากันเลยทีเดียวโดยนายวิเชียน ฤกษ์ไพศาล
โพสต์ข้อความไว้อะไรใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวด้วยนะฮะถึงการจากไปของนักร้องสาวนะฮะ
ก็ขอแสดงความเสียใจ กับครอบครัวแหวนคือปุ๊นะพี่ปุ๊ แสดงเสียใจกับพี่แหวนกับครอบครัวพี่แหวน
พี่ปูเราก็รู้จักกันมาตั้งสมัยฉันยังเด็กเลยอะ
ครับผมเนี่ยนะฮะก็เป็นเป็นข่าวที่เรียกว่าสูญเสียคนบันเทิง
ทำไม เยอะจัง เลยอะ เป็นไรอะที่สำคัญ อีกคนหนึ่ง ใช่นะครับ ใช่
คือของพี่แหวนเนี่ยรู้สึกตอนแรกเลยเนี่ยจะเป็นมะเร็งนะฮะที่หน้าอกใช่ไหมครับ
ที่ที่ ที่เต้านม นะครับแล้วก็ได้มี การรักษา แล้วก็อาการเนี่ยดีขึ้นนะครับ ที่เต้านม เต้านมแล้วก็ รักษา ไปค่ะ
จนเรียกว่าแทบจะหายแล้วล่ะคุณผู้ชมปรากฏว่าอยู่ดีเนี่ยไปพบว่ามีเกิดขึ้นที่กระดูกอีก ใช่
นะฮะก็เลยได้มีการรักษากันตามมานะครับ
เฟสโชว์ลวงขยี้กามยับมสามนะคะถ่ายคลิปแล้วก็รีดเงินอีกต่างหากด้วย
นักเรียนชั้นมสามเข้าแจ้งความกับตำรวจค่ะ
สพเมืองนครราชศรีมาว่า
ลูกสาวของเขาเนี่ยรู้จักคนร้ายทางเฟซบุ๊คค่ะ
คุยกันจนเกิดความสนิทสนม
แล้วก็นัดไปหาค่ะลวงไปข่มขืนแล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้
มขู่เขาเลยนะบอกว่าห้ามบอกใครนะ

ซึ่งนางสาวบีเนี่ยอยู่ในอาการหวาดระแวงมานานกว่าหนึ่งปีนะคะ
กระทั่งผู้ปกครองเห็นลูกสาวตัวเองเครียด
ก็เลยสอบถามจนรู้ความจริงที่เกิดขึ้น
แล้วก็พาไปแจ้งตำรวจค่ะ
พฤติกรรมของผู้ต้องหารายนี้
เขาก็จะสร้างเฟซบุ๊คส่วนตัวมา
แต่ว่าใช้รูปของหนุ่มหล่อท่านอื่นหน้าตาดีเชีย
ของเกาหลีบ้างของที่ไหนบ้างใช่ไหม เออโม้ไปเรื่อยอะ
นักเรียนสาวเนี่ยหลงเข้ามาโอ้โหนิวซิมาเป็นเกาหลีขนาด
เป็นฉันฉันก็ดู ไม่แต่อันนี้เขาเป็นดารานี่
ก็ใช่น่ะสิแล้วเธอจะไปคุยอะไรกับดาราได้ยังไง
ไม่มาทำไมเราเพอร์เจอร์อย่างนี้นะ
สิเขาบอกเนี่ยแล้วพอนักเรียนมาเห็นปั๊บ

จากนั้นนายวัฒนาก็พยายามจะพูดหวานล้อมให้ผู้เสียหาย
ไปพบชายคนนึงซึ่งบอกว่าเป็นเพื่อนของตัวเองด้วย
แต่พอไปพบปรากฏว่าผู้ชายคนดังกล่าก็คือนายวัฒนานั่นแหละค่ะ
จากนั้นนายวัฒนาก็จะหลอกให้เข้าไปที่โรงแรมม่านรูดนะคะ
แล้วก็ใช้กำลังบังคับข่มขืนแล้วถ่ายคลิปวิดีโอเอาไว้

ใช่จะเอาไปแบล็คเมย์ห้ามพูดห้ามทำอะไรทั้งนั้น

สิเนี่ยคนนี้เนี่ยนิสัยเห็นไหม

โอ๋ไลน์หยังไม่มานะครับเขาตัดแปลง

ใจเย็นนะอันนี้

ใครส่งไลน์มาหาเหรอ โอ้ยไม่ไม่
มันก็เอ๊ะอยู่มันหายไป

ข่าวต่อค่ะ ส่งตอนนี้ไลน์ไม่ขึ้นนะฮะใครที่ส่งหาพี่ม้าส่งในเครื่องของพี่ม้าก็ได้
ทีนี้นายวัฒนาเนี่ยเขายังยังมีอีกอย่างหนึ่งคือ
มขู่เด็กสาวคนนี้ให้ไปร่วมหลับนอนกับคนอื่นอีก
เหมือนให้ขายบริการไปด้วยจริงสมมุติว่ามีคนโทรมาติดต่อเด็กคนนี้

ปรากฏถ้าเด็กไม่อยากทำไม่ได้นะคมครูอีกเหมือนเดิม
ถ้าคุณไม่ทำฉันเอาคลิปนี้ไปแฉอีก
เด็กก็ทำอะไรไม่ได้ก็เนี่ยราคาสามพันสี่พันบาทดูสิ

ตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการติดตามผู้เสียหาย
มาแจ้งความเพราะว่าในมือถือของนายวัฒนาเนี่ยนะคะ
มีคลิปของเด็กสาวที่ไม่ใช่คนนี้อีก สามสี่ คนนะ
ดูทำดิเราทำมาหลายรอบแล้วอะ
ก็ขอให้จัดการ จัดการไปเลย เร็วมากเร็วจริงชั่วมาก
พวกนี้นะอยากให้ไปอยู่เมืองแขนให้มันตัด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

ไม่มีอะไร ต้องมีอะไรแน่เลยอะ
โอเคอันนี้ตลกในตลกใน
คือมีวัยรุ่นซ่านะฮะไปเตะดาบตำรวจเขาสลบคาที่เกิดเหตุนะฮะ
หลังจากนั้นเนี่ยก็ไปก่อเหตุต่อนะครับที่โรงพัก
บอกอย่างนี้ข่าวนี้ครับล้อมกรอบรุมกระทืบหนุ่มกลางสลบเหมือดคาฟุตปาดนะฮะข้างสนสายไหม

เตะก้านคอตำรวจสายตรวจสลบคาปั๊มก่อนขับกระบะหลบหนี
กระทืบสั่งสอนเมาป่วนโรงพักสายไหม
เกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณสองทุ่มครึ่งของวันที่ห้าที่ผ่านมานะครับ
ดาบตำรวจนะฮะธวัฒน์สายเสมานะครับเป็นผบหมู่งานป้องกันและปราบปรามสนสายใหม่
เขาเดินทางไปแจ้งความนะครับกับร้อยตำรวจเอกเมธาสิทธิ์นะครับ
ซึ่งเป็นรองสารวัตรสอบสวนสายไหม
นะฮะหลังถูกนายโสพลโกศิลป์จำชื่อไว้
นายรัตนเทพชัยปรานีเดชจำชื่อไว้
นายประกอบชูวงและนายสิทธิชัยโสลุนทั้งสี่คนนี้เป็นอันตภัณฑ์
ตามข่าวนะผมพูดตาม ข่าวนะเดี๋ยวไม่ใช่คุณฟังแล้วคุณจะมาเตะก้านคอผมไม่ได้นะครับ โอ้ยมัน กินอะไรวะ

เขาบอกอย่างนี้สี่คนนี้ไปทำร้ายร่างกายนะฮะดาบตำรวจท่านนี้
ขณะที่เข้าระงับเหตุทะเลาะวิวาทภายในปั๊มน้ำมันบางจากถนนสุขาภิบาลห้าซอยสิบเจ็ดคือ
เรื่องของเรื่องเนี่ยลักษณะว่าทางดาบตรีธวัฒ

ดูดูก่อนไหม ดูดูคลิปหน่อย
เล่าให้ฟังไปดูกัน ใจเย็นดิเฮ้ยอะไรกันเนี่ย

นั่นแหละโอเค

ทางดาบตำรวจธวัฒน์เนี่ยเขาให้การนะครับบอกว่า
ตอนเกิดเหตุประมาณสักสี่โมงครึ่ง
เขาไปพบกับผู้ก่อเหตุทั้งหมดนะครับ

ไม่ยอมให้สูบบุหรี่ภายในปั๊ม

ต่อมาหนึ่งในนั้นนะครับก็พยายามขับรถออกจากปั๊มนะครับ

เรียกว่าพยายามที่จะตรงเข้าไปสกัดกั้นนะครับ

อาจเกิดเหตุได้นะฮะ

แต่หลังจากนั้นเขาก็เลยถูกชกเข้าที่คิ้วเนี่ย

เขาบอกเขารู้สึกเหมือนมีอะไรมาปะทะที่ก้านคอเขา

มาสองข้อด้วยกันนะคะเฉลยคำตอบก็คือมีเกมแล้วก็ลำโพงค่ะ
ผู้โชคดีก็คือคุณเพียงตะวันเทพพิบาลจังหวัดนครปฐมนะคะ

นะครับก็รับไปเลยนะฮะอ้าวโอเคพักกันสักครู่หนึ่งนะฮะเวลาเราน้อยวันนี้นะครับ
ช่วงหน้าสาวขโมยกุ้งกับปลาร้าป่ะ
ที่ร้านหมูกระทะที่ร้านหมูกระทะ เอากุ้งกลับไปอีก
อยู่ดีไปโพสต์ลงเฟซปรากฏเจ้าของร้านก็เห็น
โดนเลยนี่เออเดี๋ยวกลับมาครับ

ไตล์บุฟเฟ่สวยสุดคุ้มกว่า สองร้อยสี่สิบ สาขา อ้าวกลับมาข่าวใส่ไข่ ค่ะ มาถึงอ่า อ้าวอย่า เล่นแต่โทรศัพท์ทำไมเป็นคนอย่างเงี้ย ผมกำลังดูข้อมูลให้อยู่
อีกแล้ว พี่เหมียวติดละคร อ๋อพี่เหมียวเล่นละครด้วยเหรอ

สาวรักกุ้งร้านหมูกระทะกลับบ้านนะ

งานนี้นี่เจอเพจร้านโพสต์บ้างนะครับ
บอกอย่างนี้เพจร้านหมูกระทะดังนะครับ
โพสต์แฉลูกค้าสาวนะครับสุดเห็นแก่ตัว
ขโมยกุ้งจากร้านกลับบ้านเป็นสิบตัวนะครับ
โพสต์คุยนะบอกอวดเพื่อนหน้าเฟซบุ๊คของตัวเองด้วย
เจ้าของร้านก็เลยบอกว่าไม่น่าทำกันแบบนี้เลยนะครับ

มีรายงานว่าโลกออนไลน์กำลังเป็นที่วิภาควิจารณ์กันอย่างมากนะครับ
กรณีที่เพจเฟซบุ๊กนะฮะนานามหมูกระทะนะครับ
โพสต์แฉพฤติกรรมนะครับ
สุดแย่ของลูกค้าสาวรายหนึ่งหลังเข้ามากินอาหารที่ร้านนะครับ
แต่ว่ากลับขโมยกุ้งสดกลับบ้านไปจำนวนนึง
โดยทางร้านก็เปิดเผยนะครับบอกว่าที่นำเรื่องนี้มาเผยแพร่เนี่ย

เพราะการกระทำดังกล่าวเนี่ยมันผิดกฎหมายฐาน

ทั้งนี้หลังจากที่เรื่องราวถูกเผยแพร่ออกไปเนี่ยนะครับ
ซึ่งส่วนใหญ่ก็ตำหนิพฤติกรรมของลูกค้าสาวรายนี้ด้วย
พร้อมแสดงความเห็นใจเจ้าของร้านที่ถูกกระทำแบบนี้ด้วยนะครับ

คือเอาของเขาไปแล้วยังไปโพสต์ของเขาลงไปอีกนะ
จริงเลยเนี่ยก็ท้องแตกตาย

ไปทำ อะไรมา นี่จริงใจมากนี่ไม่ได้เสียงสูงเลย นะ มีแฟนเหรอ คุณแม่พูดด้วยความจริงใจนิดนึงโอ้คุณแม่เอาอีกแล้วดูสิ อาจารย์ อะไรคุณแม่ไม่ช่วงนี้เขาใช้อัน นี้ เออ เข้าใจ แล้วคำว่าว่า

แล้วเขาก็แบบว่าแนะนำมาเห็นเขาใช้แล้วเขาดีมาก

คือเอาเป็นว่าเอาแค่สัมผัสแรกของคุณ

แล้วเวลามันใช้มันก็จะซึมเข้าผิวไง

อยากจะให้ชวนนะฮะคุณคุณมากกี้มาในราย
การมากเลยข่าวใส่ไข่อยากจะคุยกับเขาหน่อย
คุยเรื่องอะไรดีคะคุณ อยากคุยเรื่องแบบแต่งงงแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยเนาะ

เกราะป้องกันก็คือองุ่นจะเข้าไปช่วย เหลือได้ ถูกไหมฮะถูกต้องเลยเนี่ยข้างหลังเขามีเขียนหมดนะคะว่าช่วยอะไรบ้าง
อันก็บอกว่าช่วยป้องกันผิวจากเรื่องของการโดนแสงแดดได้อย่างนี้
ก็ให้หน้าแบบว่าเคลียร์สดใสสะอาดสะอ้าน
แล้วก็เรื่องของการปกป้องริ้วรอยก่อน

แต่ตัวนี้ที่จะดีอย่างหนึ่งผมจะบอกเลยว่า
เวลาคุณนั่งอยู่หน้าจอโทรทัศน์เล่นโทรศัพท์มือถือ

แน่นอนคุณต้องหาอะไรที่แบบดีไปใช้
อันนี้เวลาใช้แล้วเนี่ยเราจะรู้สึกได้เลยถึงความนุ่มของหน้า

และกลิ่นไม่รุนแรงมันไม่แพ้แน่นอน
เช้าตื่นมานี่คือบอกเลยว่าน่าจะแบบว่าจับไปแล้วมันจะรู้สึกนุ่มขึ้น
โอเคงั้นให้รถเมย์มอบพี่ม้าหน่อยไหม

คุณแม่เอารถเมย์ก็เตรียมมาให้คุณแม่ด้วยนะคะ

ผมรับประกันพี่ม้าสามขวดนี้เอาอยู่เลย
พี่ม้ารับรองได้หน้าพี่ม้ากลับมาดีแน่นอน
ส่วนตัวอื่นที่มีอยู่ไปต้มน้ำกินซะ

Night Cream ใช้ตัวเดียวได้เลย

จิวนั่นเองนะครับนี่อย่างหน้าจอเนี่ยคุณไปกด search ได้เลยขึ้นมาแล้ว ดี อาร์
ไปหาซื้อกันได้ง่ายเลยนะคะ นะ
ของพี่ม้าเอาไปสามของหนูขอมาสักห้าก็แล้วกันนะ

เดี๋ยวแบ่งให้ก็ได้เดี๋ยวแบ่งให้เดี๋ยวแบ่งให้เดี๋ยวแบ่งให้อันหนึ่งเดี๋ยวแบ่งให้อันหนึ่ง

มากกี้ควงคู่ป๊อกนะฮะแหมนี่เขาเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยนะ

เปิดใจครั้งแรกหลังขอแต่งงาน

น่ารักอะ สนับสนุนโดยช็อกกี้เวเฟอร์สอดไส้ครีมเนยซัปโปโร

เอามาเลยโอ้โหกำลังเป็นที่ฮือฮา

พี่เหมียวอยู่ไหน

จากการขอแต่งงานกันที่นี่เลยค่ะ
เมื่อวันที่ หก กรกฎาคมพร้อมกับว่ามีเพื่อนไปทำเซอร์ไพรส์
ต่างนานาเลยนี่เลยนี่เลยก็ต้องไปถามเลยว่าวางแผนการแต่งงานยังไง
เพราะหลังจากที่ขอกันไปแล้วเนี่ยนะมากกี้ก็เลยบอกว่า
เรื่องเลิกแต่งงานนะคะ ตนก็ยังไม่ทราบเลยนะคะ เพราะว่าเราเองก็ไม่ค่อยถนัดเรื่องนี้ แต่ว่าจะให้คุณแม่เป็นคน ไปดูเองก็แล้วกันนะคะ แล้วถ้าท่านไปดูแล้วก็คงจะนัดไปคุยอะค่ะ แล้วก็ ถ้าเป็นเรื่องเลิกดีเมื่อไหร่ฮะตนก็จะพร้อม มากกี้มานั่งอยู่ตรงนี้ อ๋อเอออ่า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
ค่อยรู้เรื่องอะค่ะ คือก็อยู่ที่ทางผู้ใหญ่จัดการนะคะ เรื่องแบบนี้นะคะก็อยากให้เห็นเหมาะสมอะค่ะ เออ อ่าฮะ
ส่วนของสถานที่อะคะก็ต้องเซ็นทาร่าสิคะแม้คุณขาจะไปที่ไหนล่ะคะ
ถือไม่ได้ค่ะเดี๋ยวโดนตีก็เป็นโรงแรมของคุณพ่อป๊อกเองค่ะ
หากจะไปใช้โรงแรมอื่นก็ดูไม่เหมาะสมนะคะ ส่วน เรื่องที่จะไปขอมากกี้กับคุณแม่เนี่ยเหรอคะ
ท่านก็เขาบอกแล้วก็อวยพรนะคะก็ขอให้ อยู่อย่างมีความสุขไปตลอดนะคะอืม
เราก็ไม่ได้ทำคำมั่นสัญญาอะไรเอาไว้เยอะแยะมากนะคะเราก็เพียงแค่ความรู้สึกนะคะ
ก็เท่านั้นเองไปถามผู้ชายบ้างไหม เออผู้ชายบอกว่าไงคะคุณป๊อกคุณป๊
ผมไม่ได้มาเล่นนะครับ แล้วก็จริงใจกับลูกสาวมาก ครับผม
ท่านเองก็ตกใจเหมือนกันนะตอนแรกนะครับอย่างเงี้ยแต่พอไปพูดไว้ก่อนว่าจะไปขอมากกี้
เราก็ต้องให้เกียรติผู้ใหญ่ครับคุณแม่ก็ช่วยปกปิดความลับเอาไว้เหมือนกันนะ

แต่แม่ก็เปรี้ยวไม่เป็นไรหรอก คุณแม่เปรี้ยวแม่น่ารัก
ข่าวเราล่ะ ลาข่าวเราอะ เออ พูดนี่ไง กำลังจะ
เตอร์ค่ะเปิดใจครั้งแรกหลังจากที่เซ็นใบหย่ากับคุณพลอย
สิ้นสุดชีวิตคู่ของเขาละสองคนนะหลังจากที่ภรรยาสาวค่ะคุณพลอย
พลอยพันธุ์ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าได้หย่ากับสามีเรียบร้อยแล้วนะคะ
ล่าสุดคุณปีเตอร์คอปดาราโนก็ออกมา นัดกับสื่อมวลชนในช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้นะคะ
เพื่อจะชี้แจงรายละเอียดต่างถึงเรื่องราวทั้งหมด
เป็นไงคะฮอกไกโดมิลค์
ร่อยมาก หอมจังเลยเนาะ ฮอกไกโดมิล ดี มาก เป็นนมอยู่ที่บ้านเลยใช่ไหมคะพี่ขาอืม หอมติดไปถึงบ้านอะ บอกเลย กินตอนเนี้ย
ถามว่ามีข่าวว่าหย่าแล้วเรียบร้อยคุณปีเตอร์ก็บอกว่าก็ใช่ครับ
หลังจากที่มีความวุ่นวายมาสักพักใหญ่ก็ได้ตกลงทุกอย่างกันเรียบร้อยแล้ว
ก็ได้ไปหย่ากันเมื่อวานตอนเช้าครับที่เขตวัฒนา มันเหมือนเซ็นเป็นทางการนะครับ
แต่เรื่องราวระหว่างผมกับพลอยอย่างที่พลอยบอกว่ามันน่าจะจบกันไปสักพักแล้ว
นักข่าวก็ถามต่อว่าจะไม่พูดถึงกันด้วยเวลาออกสื่อ
ใช่ครับก็คือว่าถ้ามันมีการพูดถึงรายละเอียดมันก็จะมีคนที่ตีความ
หลายคนเนี่ยก็หลายความเดี๋ยวจะเกิดเรื่องดราม่าอีก
ถึงแม้ว่าจะพูดถึงผมหรือพูดถึงพลอยแต่ลูกก็จะเป็นคนที่ได้อ่านในอนาคต
เราเลยมีการเห็นตรงกันว่าเราไม่ควรมีการสร้างปัญหาแก่กันครับ
นักข่าวถามต่อเราสามารถเข้าไปดูแลลูกได้ขนาดไหนไปเจอลูกได้กี่ครั้งต่อเดือนต่อสัปดาห์
คุณมิเตอร์ก็บอกว่าอันนี้ก็อยู่ในข้อตกลงที่ผมเซ็นไปว่าจะไม่เปิดเผย
แต่รับรองได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับว่าจะมีการเห็นภาพพ่อกับลูกมากขึ้น
จะมีการไปรับไปค้างกับผมบ้างคือในฐานะของพ่อแม่
เราก็ยังทำหน้าที่แต่ละคนกันต่อไปอย่างเต็มที่ครับ
นักข่าวถามอีกค่ะ ว่า ก่อนหน้านี้เหมือนมีข่าวว่าจะกลับมาอยู่ด้วยกัน
เอาแล้วทำไมสุดท้ายถึงเป็นแบบนี้ล่ะ
คุณปีเตอร์บอกว่าผมว่าด้วยอารมณ์ของคนมากกว่าครับ
ในช่วงแรกอาจจะอารมณ์ขึ้นกันอยู่
พอเวลามันผ่านไปเนี่ยมันก็ทำให้คนเรานิ่งขึ้นใช้เหตุผลมากขึ้น
ก็เหมือนที่ผ่านมาค่ะที่จะได้เห็นภาพรวมครอบครัวมากขึ้น
ก็น่าจะเป็นที่มาของการที่จะเชียร์กันอีกทีหนึ่งนั่นแหละ
ณวันนี้เนี่ยเรากับพลอยยังเป็นเพื่อนคุยปรึกษากันได้ไหม
คุณปีเตอร์บอกว่าจริงในเรื่องของปัญหาที่เจอกันมา
ก็ยอมรับว่าค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ
สิ่งที่ดีที่สุดอย่างที่ว่าก็ควรจะเป็นเพื่อนกัน
แต่อย่างที่พลอยบอกว่ามันต้องใช้เวลาค่ะ
ถ้านึกถึงลูกความพยายามตรงนั้นมันก็ต้องมีด้วย
คิดว่าการหย่าเป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดสำหรับเราสองคนไหม
คุณปีเตอร์บอกเลยว่าสำหรับผมคิดว่าเป็นวิธีที่ดีที่สุด
ที่จะทำให้เราเดินหน้าเพื่อลูกได้ครับ
ยังไงก็เป็นกำลังใจให้คุณปีเตอร์กับคุณพลอยต่อไปด้วยนะคะ

มาอีกเรื่องหนึ่งนะฮะเป็นข่าวลือนะครับวันนี้นะครับ
ที่บอกว่าปาเดียชุมพรเทพิทักษ์เนี่ยเสียชีวิตแล้วเนี่ยนะครับ
จริงไม่นะฮะ อย่าสิอย่าพึ่งสิ
คือโลกออนไลน์เนี่ยลือสนั่นนะครับบอกว่าคุณชุมพรเทพิทักษ์เทพิทักษ์นะครับ
นักแสดงอาวุโสพ่อของสอนรามเทพิทักษ์เสียชีวิตไปแล้วนะครับ
แต่ว่าทางล่าสุดนะฮะทางไทยรัฐออนไลน์ได้มีการสอบถามไปยังคนใกล้ชิด
ก็ได้มีการเปิดเผยนะครับบอกว่าคุณชุมพรเนี่ยยังไม่ได้เสียชีวิตแต่อย่างใด
โดยยังคงพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ
ส่วนคุณสอนรามนะครับก็ได้โพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมเมื่อวานว่า
ขออรัฐนาคุณพระศรีรัตนไตรนะครับและขอพระราชทานพระบารมีในหลวงรัชกาลที่เก้า
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกให้ป่าแข็งแรงทั้งกายและใจ
อยู่เป็นมิ่งขวัญให้ลูกหลานได้ดูแลนะครับ
สุขสรรค์วันเกิดนะครับป่ารักป่ามากกว่าชีวิตไอ้หมานะครับ
ทั้งนี้นะครับคุณชุมพรเทพิทักษ์หรือป่าเดียเนี่ยนะครับ
เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมปีที่ผ่านมานะครับ
จากอาการเส้นเลือดใหญ่ในสมองเนี่ยตีบครับ
นะครับอะไรฮะมีอะไรครับ มีมีข่าวอะไร

อันนี้คุณหรือเปล่าเนี่ยนี่คุณอันนี้คุณหรือเปล่า ใช่นี่คุณนะ เขา หนู หน้าไม่ดูแปลก
คือในนี้นะฮะบอกว่าถูกสองพิธีกรจอมเมาส์หนุ่มกัญชัยกับมดดำแซวหนักมากในรายการข่าวใส่ไข่ทางไทยรัฐทีวีช่อง
สิบสอง บอกช่วงนี้พิธีกรหน้าหวานรถเมย์เนี่ยกำลัง in love หัวใจเป็นสีชมพู เจอรถเมย์ก็เลยถามซะหน่อยนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง กำลังมีความรักอยู่ไหม เออแล้วว่าไง
รถเมย์ก็ตอบว่าจริง ๆ ไม่มีอะไรเลยค่ะ อยู่ในช่วงเวลาที่ดูๆกันไป ก็คุยกันไม่นานมากนักรอให้ชัดเจนมากกว่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวบอกเอง
ไปเจอกันได้ยังไง บังเอิญเจอกันค่ะ กลับมากระชุ่มกระชวยหัวใจอีกครั้งหนึ่งหลังจากห่างหายไปจากความรักสักพักหนึ่งมันก็กลางๆนะคะไม่ได้สุขที่สุดและก็ไม่ได้ทุกข์ที่สุด ต้องอืม
มันอยู่ระหว่างความรู้สึกกลางๆเราสบายตัวมากกว่า ถูกใจคนนี้ตรงไหนก็ชิวๆมากๆนะคะสบายๆเป็นตัวของตัวเราเอง
เราเป็นคนจริงจังกับความรักต้องสแกนมากขึ้นไหม ถามผมถามคุณอย่างนี้ดีกว่า แล้วผมทำเนี่ ยเออเราเป็นคนจริงจังกับความรักเนี่ยมันต้องสแกนมากขึ้นไหมครับ เอออะถามหนู
มันก็ต้องดูเยอะขึ้นไหมอายุเยอะก็แล้วถ้าเจอใครเข้ามาก็ควรจะเอาไปดูว่าใครแน่

ก็วันแรกที่บังเอิญเจอก็เจอพร้อมกัน ก็เจอพร้อมกัน พร้อมกันนะโอเคนะได้

ก็แน่นอนแน่นอน เออเป็นไงครับ ค่ะก็กลางๆเอาแบบพอดีพอดีไม่มากเกินแล้วก็ไม่

ไปไหน ไปถ่ายละ
คร ไม่ได้ละคร ช่วงเนี้ยเหลือประวันรัตน์คนเดียวอะเนาะ พี่เหมียวไปไหน เหรอ เออใช่จริงๆ ไม่มีคนอื่นมาพี่เหมียว พี่เหมียวเขาดูอยู่ป่ะวันนี้พี่ เออ
เหมียวเขาดูอยู่ พี่เหมียวดูทุกครั้งใช่ไหม แต่ถ้าพี่เหมียวจะส่งไลน์มาข้างหน้าไม่ต้องนะฮะ เขาดูทุกครั้งพี่เหมียวอะหนูบอกเลย ใช่เขาดูทุกครั้ง
ที่หลายคนส่งไลน์เข้ามา

อยากจะให้ช่วยกันทำบุญนะฮะให้พี่แหวนด้วย

ส่งไปพี่แหวนด้วยนะครับ อ้าวโอเค นะครับวันนี้เราสามคนลาไปก่อนนะครับ จัดไปค่ะ ลากันละค่ะ
พบกันใหม่ในวันจันทร์นะฮะเขาหยุดแต่พวกเราไม่หยุดนะครับ สวัสดีครับ โอเคค่ะ ค่ะ